ทุกรูปแบบแม้กระทั่งต้นไม้ ต้นไม้

มีสองผัวเมียเขาขี่รถไปขโมยต้นไม้เป็นต้นชวนชม

เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยเจนบิวตี้ครับในตะบนหนองขามอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรี
นั่นก็ยืนชี้ให้ดูเนี่ยแหละค่ะตรงนี้ตั้งชวนชมเอาไว้แต่ขโมยมันขโมยไปแล้วอะค่ะ
จากภาพวงจรปิดเนี่ยจับภาพขโมยไว้ได้ชัดเจนนะครับเหตุเกิดสามมีนาคม
คนร้ายเป็นสองผัวเมียขี่รถจักรยานยนต์ไปดูราดเหลาก่อนตอนสักตีหนึ่งครึ่ง นี่ฮะ นี่แล้วผู้หญิงก็ลงไปดู
ผู้หญิงลงไปเลือกดูจะเอาตรงไหนดี ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง เออเออลงไปดูก่อน โอ้โฮ พี่ ๆเอาต้นไหนดี
จากนั้นก็ขี่รถออกไปแล้วกลับมาอีกตอนตีสองครึ่งหนึ่งชั่วโมงให้หลังแล้วก็มีการยกต้นชวนชมไปทั้งกระถางเลย
โอ้โหทำยากกับเป็นตลาดขายต้นไม้ ไปเลยอย่างนี้เลยฮะ นะครับ ได้แล้วด้วย
เจ้าของต้นชวนชมเขาบอกว่าพอตื่นมาใส่บาทตอนเช้าอ้าวต้นไม้หายไปไหน
นะครับก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดของของบ้านเพื่อนบ้านก็เห็นพฤติกรรมของคนร้ายชัดเจนเลยครับ
ชวนชมต้นนี้เขาซื้อไว้หลายเดือนแล้วกะว่าเดี๋ยวสงกรานเนี่ยจะนำไปปลูกที่บ้านต่างจังหวัดนะฮะ
พอหายไปก็คือเสียความรู้สึกมากกว่านะฮะไม่คิดว่าก็แค่ต้นไม้สวยงามประดับไว้หน้าร้าน
ยังจะมาขโมยไปอีกนะฮะไปซื้อเอาดีกว่าไหมล่ะ
แต่เขาบอกว่าชวนชมมันมีราคา มีราคาถ้ามันโชว์หัวสวยบ้านผมก็มี
ถ้ามันโชว์หัวแบบใหญ่ราคามันจะแพงไงแต่มันใช้เวลาในการปลูกเป็นหลายปี
แต่มันใช่เหรอคุณมาขโมยเหมือนประหนึ่งเลือกซื้อแบบนี้